ไปดูครับคณะรัฐมนตรีเขาประชุมกันวันนี้นะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีมีภารกิจไปราชการต่างประเทศ
โครงการอะไรบ้างที่ท่านจะได้ใช้หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ใช้ต่อไป
คนละครึ่ง คนละครึ่งนี่โอ้โหอันนี้อันนี้โครงการนี้ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
คนละครึ่งได้ไปต่อเฟสสี่นะฮะ
แล้วก็การช่วยเหลือเรื่องของอะไรล่ะกระตุ้นเศรษฐกิจเราเที่ยวด้วยกัน
ก็ไปต่อนะคือจะมีการอนุมัติยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับ
ใครก็ตามที่ได้รับเงินเยียวยาจาก สิบสอง โครงการของรัฐ
เขาจะช่วยมาตรการด้านภาษีให้ท่าน
นายธนกรวันบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ท่านบอกว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการ
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการคนละครึ่งเฟสสี่
แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่สี่
รวมวงเงินนะครับสองโครงการเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทได้
จะฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับให้ถึงฐานรากเลย
เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ในช่วงที่ของแพงเหลือเกินนะฮะของประชาชนด้วย
ระยะเวลาโครงการเนี่ยนะครับจะเริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์
เป็นต้นไปถึงสามสิบเมษายนครับ

คือภาครัฐ ห้าสิบ ประชาชน ห้า
คือจ่ายคนละครึ่งไงนะฮะนะครับ
คือวงเงินเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคน
ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการแล้วสามารถยืนยันตัวตน
แล้วก็เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เลย
แล้วก็เปิดรับสิทธิเพิ่มอีกหนึ่งล้านสิทธิ
ให้กับคนที่สนใจแล้วก็ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการ
โดยจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ
คนใหม่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับถ้ารอลงทะเบียนคนละครึ่งอยู่
มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขนะครับ
รวมถึงมีการขยับช่วงเวลาเริ่มต้นของโครงการด้วย
ให้เร็วขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์
เรื่องของค่าครองชีพนะครับที่ นับวันมันยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ
จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ
โดยจะคำนึงถึงการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและเหมาะสม
ส่วนอีกโครงการที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ
คือการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
และนิติบุคคลที่ได้รับเงินเยียวยา
จาก สิบสอง โครงการที่ช่วยเหลือของรัฐ
เป็นการลดภาระภาษีให้กับประชาชนผู้ประกอบการ
ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ประชาชนและผู้ประกอบการที่เข้าข่ายในการยกเว้นภาษี
คือใครคือคนที่ได้รับเงินเยียวยาจากสิบสองโครงการ
ภาครัฐจ่ายเงินเยียวยาเงินช่วยเหลือเงินสนับสนุนเงินอุดหนุน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ
งดเว้นให้ทั้งหมดว่างั้นเถอะไม่ต้องเสียภาษีสำหรับ สิบสอง โครงการนี้